รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เวลาที่เรารอคอยกันแล้ว

นี่แหละครับทำงานทั้งปีเพื่อรออันนี้แหละครับ
ดูจากการแต่งตัวที่ภูมิฐานของพี่บอลแล้ว

กูนึกว่ารับเงินเดือนแจกซองพระป่า รอ

ขอบคุณครับ

ไหนเหลือน้อยที่ไหน นี่เหลือแค่นี้เองเงินเดือน
เหลือร้อยหนึ่งร้อยสองร้อย
โอ้โหนี่ถูกกว่าค่าแรง พม่าอีก ถูกแล้วค่ะ

ผม ของน้าเบิร์ดเดี๋ยวนะดูก่อน

อ้าวของพี่บอลก็ชอบขโมยของเหมือนกัน

ไม่รู้เอาไปทำอะไร

เดี๋ยวเจ๊ เอาไปใช้ผิดวิธีหรือเปล่าไม่รู้

นี่จะให้ไปย้อนดูกล้องวงจรปิดไหม
ว่าแต่ละคนขโมยอะไรไปบ้างในแต่ละวัน

หมื่นนึงอะ เหลือแปดหมื่น เหลือเท่าไหร่นะเอ

นี่เป็นเจ้าของร้านปะเนี่ย

หักตามสินค้าที่จุ๊บไปแล้วระหว่างเดือน

หยุดขโมยของในร้านได้แล้วเจ๊เห็นนะ ฉันบอกนานแล้วไงเห็นไหม

เจ๊โทรบอก เปล่าไม่อย่าไม่มีพิรุธ

เจ๊โทรบอกเมียฉันเหรอว่าเงินเดือนออก
นี่พูดอย่างนี้มันดูถูกกันชัดๆ
เป๊ก็ไม่ได้โทรบอกเมียน้าเบิร์ดคนเดียว

อ้วกวานเหรอ

เออแค่นี้แหละ

ทำไมเจ๊ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านน่ะ
นี่โทรบอกเมียผมว่าเงินเดือนออกไม่พอ

อ้าว

โอ้โหบรรลัยเลยกูจะซ่อนที่ไหนล่ะ สองล้าน

ไทยนี่ไปซื้อให้เมียก่อนอาหารทะเล
เรานับเงินก่อนดูจากในซองแล้วนะ
แม้กระทั่งหนวดกุ้งก็น่าจะซื้อไม่ได้
ซื้อหนวดกุ้งไม่ได้หนวดปลาหมึกก็ได้

งั้นเป๊กแนะนำให้อาหารทะเลที่กินแล้วคุ้มค่าและ
ก็เหมาะกับเงินในกระเป๋านี่นะที่ยังเหลืออยู่นี่นะเป็นเมนูจากร้านในเม
บะหมี่เกี๊ยวปูกุ้งยักษ์ ฮะ อุ้ยกุ้งยักษ์แล้วก็จะพอเจ๊ เออ เนี่ยแหละไปกิน

บะหมี่เกี้ยวปูกุ้งยักษ์ในเม้ง
รับรองคุ้มเงินคุ้มราคาแล้วก็เงินเดือนเหลือด้วย
และเอาที่มันถูกๆสิเจ๊

ก็ต้องไปดูเมนูที่ร้านเขานั่นแหละว่าอะไรถูกสุด

ฟังในชื่อก็น่ากลัวแล้วในเม้งบะหมี่
บะหมี่เกี๊ยวปูเกี๊ยวกุ้งยักษ์อะ
แล้วเมนูไหนของเขาอร่อยและถูกอะเจ๊
อร่อยทุกเมนูแต่เจ๊ไม่รู้หรอกว่าอันไหนถูกสุด

เมนูจากร้านนายเม้ง

แบบไหนราคา ถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูร้านในเม้ง
บะหมี่ปูเกี้ยวกุ้งยักษ์สามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
บะหมี่เกี้ยวกุ้งปูหมูกรอบเห็ดหอม
เกี้ยวกุ้งหมูกรอบหมูแดงมะเต็งเห็ดหอม สาม.
บะหมี่เกี้ยวกุ้งห้องเต้

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปคนต่อไปค่ะ
บอกเลยว่าเป๊กต้องนอบน้อมและพูดดีกับเธอนิดนึง
เพราะว่าข่าวเป๊กจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเขานี่แหละค่ะ

กราบสวัสดีค่ะ

แต่งชมพูมาขนาดนี้จะเอาไหนมาเป็นพระล่ะจ๊ะ ค่ะ
นอบน้อม ถ้ามีอีกสีหนึ่งก็ผูกต้นโพได้เลยค่ะ
ค่ะดีมากค่ะนะคะ
ผู้ประกาศข่าวสายบันเทิงของเรานี่เองนะทางช่องไทยรัฐนะคะ ใช่ค่ะพี่เป๊ก

เพราะว่าเวลาอ่านข่าวพี่เชอรี่จะได้กรุณาพี่นิดนึงนะ
ก็พี่เป๊กเป็นคนดีมีแต่เรื่องราวดีๆไม่มีเรื่อง

โอ้โห สไลด์ซื้ออะไรบ้าง
สไลด์เลย เดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งออนไลน์เนาะ

ไม่ค่อยดูเพราะว่าเราเป็นคนสายเปย์ทุ่มเทกับการจ่ายพอ
เอาล่ะวันนี้สายเปย์จะทำเงินได้หรือเปล่านะคะ
ต้องขึ้นอยู่กับคำถามของเราแปดข้อถ้าได้เงินแสนเอาไปทำอะไร
โอ้โห ทำอะไรที่มันไม่ค่อยมีอะค่ะพี่เป๊ก

เอ่อเชอรี่พี่ว่าเชอรี่มีมีเยอะแล้วแหละ

ผิวหน้าก็ได้น้อง
กล้องไหนคะกล้องไหนกล้อง

กล้องนี่ นี่สวยเห็นไหมคะ
เอาล่ะเราก็ติดกระดุมเลยแล้วกัน

ถุงเท้าถุงเท้าไม่แพง

เธอไม่ต้องเธอต้องใช้ถุงเท้าบอลของแฟน
เดียวจบที่ออกมา โอ้โหชกขึ้นมาอย่างนี้ เอาล่ะ

เขาเตะบอลหรือเปล่านะคะพี่ตีดอกสะดาว
เตะบอล ชอบเตะบอลใช่ไหม อ๋อเตะบอลต้องขาโต อ้าวไม่ใช่เขาอยากยืมถุงเท้าบอลไปยัดส่วนที่มันสึกหรอ มีไหมคะ?

มันมันนอกจากจะแก้ปวดแล้วมันแก้รักษาเพศได้ด้วยเหรอ?

กินยางพาราเข้าไปด้วย

แต่เขาตัวสูงสายนางแบบนี่เขาอ่านข่าวบันเทิงนะ

มีอะไรดีๆผมอ่านไหมครับ มีอะไรมีมา มี

ตลกรุ่นใหญ่ตีดอกสะดาว
เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่
น่าสงสารครอบครัวปาดน้ำตา

โอ้ยย้อยเยอะไปแล้ว

แม่รถคว่ำหนัก แต่ไม่เป็นอะไรเลย
เลย
ลูกเมียรอดหมดยกเว้นเขาค่ะ ร้อน เออ

ล้อเล่นเรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นกับครอบครัวพี่ตี

วันนี้ดูสิคะว่าผู้ประกาศข่าวสาวของเรานะคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ยัง ยัง

พี่จัดจนผลไม้ช้ำไปหมดแล้ว
ก็ไม่มีลูกค้ามาซื้อก็ต้องจัดอย่างนี้แหละ

เออไม่ได้นะแวบแวบแวบ

เอ๊ะนายโห
พี่ แล้วผลไม้ที่สั่งมาเพิ่ม ไม่ครบแล้ว ฮะ

ทำไมเขานิสัยดีไม่คบกับเขาอะ

แล้วไหนอะเชอรี่ เออขาดเชอรี่
นี่หว่า ไม่มี คนละคนกัน เฮ้ยเชอรี่อยู่
นี่ค่ะ อันนี้ เออยังไง

มีอะไรให้

ข่าวสายฮา ดูแลบ้างนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งนี่ก่อนคุณเชอรี่

สนุกสนานกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เชอรี่เขาอ่านข่าวช่องไทยรัฐนี่ ค่ะทำไมคะ

พี่เขาเป็นอะไรอะ
จะบอกว่าให้ช่วยลองอ่านข่าวแบบสดเหมือนเมื่อกี้
เฮ้ยข่าวพี่บอลน่ะข่าวพี่บอล

คนอื่นเขาข่าวไม่เยอะเท่าพี่หรอก

อ่านรวมกันเลย โรเบิร์ต
ร่างโย่งบอลเชิญยิ้ม

เดี๋ยวแลกกัน เดี๋ยวแลกกัน

ยิ้มไม่ออกงานนี้ ยูริเช็คเจอของดี

อะไร

ร่วมล้าน เพราะผมไม่ซ่อนผมมาเปิดเปิดเผยซ่อนเงินไปร่วมล้านนะคุณผู้ชม
การน่ะ ก็ ปล่อยเขาอ่านไปอาการพี่ออกจนเขาเชื่อกันทั่วประเทศแล้วเนี่ยไอ้นี่มัน พูดอะไรกัน
ที่นักข่าวสาวของเราช่องไทยรัฐทีวี เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย

หนูว่าพี่น่าจะเมื่อยๆนะ อะพูด

จำที่ซะ น้อง อะ เราดีๆนะไอตัวนี้ตัวใหม่ยังไม่เคยมา

พูดถึงข่าวของไทยรัฐนี่ ชัดเจนนะโอ้โห
ตอนนี้ข่าวไทยรัฐนี่นะอ่านข่าวสนุกมาก
โอ้ ดูแล้วมันไม่เบื่อ
ติดอะ นี่ล็อกไว้เลยช่องข่าวเนี่ยสามสิบสองเนี่ยสนุกมากเขาอ่านดีอะ ใช่

จริงดิกูติดเนี่ยกูชอบมากเลยตอนเนี้ย

ที่เขาอ่านข่าวสองคนเหมือนกัน ใค

บันเทิงบันเทิง อ่านไทยรัฐ บันเทิงนี่ใช่ช่วงบันเทิง

เชอรี่เขาสูงหรือว่าเจ๊เราเตี้ยวะ
นี่คุณคะอย่าดูถูกพิธีกรคุณเป๊กกี้ศรีธัญญา

สูงขนาดนี้หุ่นดีขนาดนี้
ใครวะเนี่ย